กีฬากันต่อนะครับกับเรื่องรอบขอบสนามนะครับ
ฟุตบอลเอฟเอครับบุรีรำชนะเมืองทองไปได้แชมป์ที่ห้าของปีนี้ไปครองนะครับ
ติดตามทั้งหมดกับคุณไกรสอนเกรดสงครับ
สวัสดีครับติดตามเรื่องรอบขอบสนามกับผมไกรสอนเกตสมนะครับ
ก่อนจะไปติดตามไฮไลท์การแข่งขันฟุตบอลเอฟเอครับ

ไปดูข่าวใหญ่ของวงการกีฬาไทยในช่วงส่งท้ายปีนะครับ
สมาคมกีฬายิงปืนแห่งประเทศไทยจัดการประชุมใหญ่
ซึ่งวาระสำคัญของวันนี้ก็คือการเลือกตั้งนายกสมาคมนะครับ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ บรรยากาศที่สมาคมกีฬายิงปืนในขณะนี้นะครับได้มีกลุ่มผู้คัดค้านการเลือกตั้งนะครับเดินทางมาชุมนุมกันเพื่อขอให้การเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬายิงปืนในวันนี้นั้นชะลอออกไปก่อนนะครับหลังพบว่ามีสโมสรผีนะครับที่เข้ามาใช้สิทธิ์ในวันนี้นะครับในขณะที่
กีฬาทีมชาติกลับไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าไปเลือกตั้งในวันนี้ครับ
จากกรณีที่สมาคมกีฬายิงปืนนะครับ
ได้มีปัญหาเป็นระยะเวลายาวนานกว่าห้าปีนะครับ
โดยที่ยังคงไม่มีนายกสมาคมครับ
ที่ขึ้นมารับหน้ารับตำแหน่งตรงนี้นะครับ

ก็ได้ไฟเขียวให้จัดการเลือกตั้งขึ้นนะครับ
แต่ก็ยังคงเกิดปัญหาขึ้นนะครับ

และชมรมกีฬายิงปืนจากจังหวัดต่างนะครับ

นำโดยนายวรวุฒิมัชชาชีพนะครับ

เพื่อขอให้ชะลอการเลือกตั้งในวันนี้ออกไปก่อนนะครับ

ไม่เป็นไปตามข้อบังคับที่กำหนดไว้ครับ
รวมถึงมีกรณีที่นักกีฬาทีมชาติ
ควรจะได้รับสิทธิ์ในการเป็นสมาชิกนะครับ
แต่ว่าไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าไปเลือกตั้งในวันนี้ครับ
แล้วก็ยังตั้งข้อสงสัยถึงผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้ด้วยครับ
ว่าเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งโดยชอบทำจริงหรือไม่นะครับ
นอกจากนี้ครับยังมีประเด็นของนายสมเกียจทรัพย์สวนแตงนะครับ
รักษาการอุปนายกสมาคมคนที่หนึ่งครับ
ที่มีการกล่าวอ้างจากอีกหนึ่งฝ่ายนะครับ
ว่าได้ถูกถอนสิทธิ์ในการบริหารไปแล้วครับ
แต่วันนี้นะครับก็ได้มากล่าวปราศัยนะครับ
ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานี้เองนะครับ
โดยกล่าวว่าตนเองนั้นมีหลักฐานเอกสารนะครับ
ที่แสดงถึงการมีสิทธิ์และอาการมีอำนาจในการตัดสินใจนะครับ
จากตนเองนั้นรับตำแหน่งอุปนายกสมาคมครับ
ซึ่งที่ผ่านมานั้นไม่เคยได้รับเชิญเข้าร่วมประชุมใดเลยนะครับ
เพราะฉะนั้นการประชุมที่มีขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้นั้นจะเป็นโมคะทั้งหมดนะครับ
กลุ่มผู้คัดค้านก็ยืนยันนะครับว่าถ้าในวันนี้ยังคงมีการจัดการเลือกตั้งครับ
ก็จะยื่นฟ้องร้องต่อสารปกครองอย่างแน่นอนนะครับ
เพื่อขอให้มีการเพิกถอนมติที่ประชุมครับ
ขณะที่กลุ่มผู้ที่ยืนยันให้จัดการเลือกตั้งในวันนี้นะครับ
นำโดยนายโอภาษเรืองปัญญาวุฒิครับ
อดีตนักกีฬาทีมชาติก็ยังยืนยันครับว่าวันนี้จะยังคงมีการเลือกตั้งต่อไปครับ
ขณะที่การรักษาความปลอดภัยในวันนี้ครับ
มีการเชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจและทหารรวมกันกว่า ยี่สิบ นายทั้งในและนอกเครื่องแบบครับ
เพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างราบรื่น
และมีเจ้าหน้าที่จากการกีฬาแห่งประเทศไทยเข้ามาสังเกตการณ์
ให้กระบวนการเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์และยุติธรรมนะครับ
มาดูผู้สมัครรับเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬายิงปืนในวันนี้นะครับ

ท่านแรกครับคือนายวิชิตเชี่ยวเวท

เป็นคณะกรรมการตัดสินการแข่งขันกีฬายิงปืนในระดับนานาชาตินะครับ
สำหรับการเลือกตั้งนั้นจะเริ่มขึ้นในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ซึ่งในขณะนี้ผู้ที่มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งก็เริ่มเดินทางเข้ามาลงทะเบียน
เพื่อใช้สิทธิ์ในการเป็นผู้เลือกตั้งนายกสมาคมในวันนี้ต่อไปนะครับ
สำหรับทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับก็จะยังคงเกาะติดการเลือกตั้งนายกสมาคมกีฬายิงปืน
อยู่ที่สมาคมกีฬายิงปืนการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
และหากมีความเคลื่อนไหวใดนะครับจะรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไปครับ
วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากสมาคมกีฬายิงปืนการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ขอบคุณคุณวิรวิทย์นะครับก็ติดตามกันได้
กำหนดการเลือกตั้งนั้นจะมีขึ้นในเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
แต่ก็ต้องดูว่าการเลือกตั้งในวันนี้จะดำเนินการต่อไปได้หรือไม่นะครับ